โจะโจะ โจะ โจะเฮ้ยโจะโจะ โจะ โจะเฮ้ยโจะโจะ โจะโจะ เออ คิด คิด ว่าจะไม่ห้ามกัน ซะแล้วเออ คุณออฟสุพนัทคุณผู้ชม ค่ะดิฉันเห็นเขาทำบุญบ่อยบ่อยเอะอะเข้าวัดเอะอะทำบุญ ตึง ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง ตึงเฮ้ เอ้ย ใครล่ะ พูดชื่อ มาสิ หลายโจแล้วเออ เออค่ะ
คุณผู้ชมเห็นเจ้าตัวนั้นตระเวนใส่บาตรไหว้พระอาบน้ำมนต์เรียกว่าวัดก็เข้ามูก็ทำมัน

หรือเปล่าเนี่ยปีชงดวงตกหรือว่ามันยังไงยังไง
วันก่อนค่ะได้เจอเลยอัปเดตมาฝากค่ะ
พ่อกระรอกน้อยของเราเนี่ยบอกว่าที่เข้าวัดพระเออไหว้พระบ่อยๆ
เพราะว่าอะไรคุณพ่อนะอยากให้ทำแล้วก็ใกล้วันเกิดของคุณแม่ด้วย
ว่างก็ไปทำจะได้สบายใจทั้งพ่อทั้งลูกไง
ที่สำคัญค่ะไปทำบุญบ่อยนอกจากได้บุญแล้ว

ได้เลยจ้าออฟบอกว่าได้มาเพียบเลยนะคะ
บอกว่าไปสัมภาษณ์มาก็เลยรบกวนพี่อ๊อฟแบบนี้ละกัน
เพื่อแฟนบันเทิงไทยรัฐอะได้เลขหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
ทัวร์บุญแล้วช่วงนี้ช่วงนี้บุญบ่อยมากจริงๆครับ
ทำให้เราได้ได้เลขมาบอกคนนะได้เลขมาบอกคน
ไปขอแม่ตะเคียนบ้างไปขอ พระเจ้า หลายๆที่อย่างเงี้ยครับผม เยอะ มีเลขอะไรมาฝากบ้าง
เลยมีโพยเยอะเลยตอนนี้ เดี๋ยวหนูต้องโพสต์ลงไอจีเพราะเดี๋ยววัน
ใกล้ๆออกพี่จะต้องแคปลงไปออกไทยรัฐทีวีโอเคไหม ได้ได้เดี๋ยวใกล้ๆ
ใกล้ๆจะบอก ครับ โอเคไหม พี่ทำข่าวทุกวัน แหมเราก็ตั้งใจดูอุ้ยหรือจะ
เพราะเดี๋ยววันใกล้ออกพี่จะต้องแท็บลงไปออกไทรภาพทีพีโอเคไหม
นะเดี๋ยวโทรไปกรี๊ดกลางแน่นอนเนี่ยทำบุญ